ยังอยู่ที่คดีทางอาชญากรรมนะครับ
ตำรวจชุดปราบรามการจุรกรรมรถยนต์และรถจักรยานยนต์
สามารถไปจับกลุ่มผู้ต้องหาที่มีการปลอมแปลงเอกสาร
รวมทั้งตัวถังของรถได้พร้อมของกลางรถยนต์เจ็ดคัน
รถจักรยานยนต์หนึ่งคันนะครับ

ทั้งหมดนั้นเป็นของกลางที่ตำรวจชุดปรับปรามการจุรกรรมรถยนต์และรถจักรยานยนต์
ซึ่งประกอบกิจการค้าของเก่าบางหน้า
และประกอบกิจการลักษณะการชำแหละรถยนต์
และซ่อมรถยนต์โดยที่ไม่มีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย
พร้อมไปจับกลุ่มนางสาวปิยพรปลายสันเทียนะครับแล้วก็นาย
อำนวยมณีพงศ์รับเนี่ยเป็นเจ้าของอู่รถแล้วก็ไปตรวจค้น
ภายในบ้านซึ่งตั้งอยู่ที่ภายในอู่ซ่อมรถยนต์ไปพบชุดแผ่น
ป้ายทะเบียนแล้วก็ของกลางอื่นอื่นครับประกอบกับตรวจไปพบชุด
อุปกรณ์ตอกอักษรหมายเลขของตัวเครื่องของรถยนต์สันนิษฐาน
ว่าเป็นชุดเอกสารปลอมแล้วก็เป็นชุดสำหรับตอกอักษรตัว
เลขตัวถังของรถปลอมลงในรถยนต์แต่ละคันนะครับสอบสวน
นางสาวปียพรให้การรับสารภาพว่าเป็นการรับซ่อมดัด
แปลงรถยนต์ประเภทรถเก่ารถคลาสสิกแล้วก็การทำจัดหาทะเบียน
ถยนต์ให้นะครับจากซากรถยนต์ที่ไปประสบอุบัติเหตุหรือ
ชำรุดไม่สามารถซ่อมได้แล้วก็นำทะเบียนนั้นไปสวม
ทะเบียนให้กับรถที่ดัดแปลงพร้อมกับตอกเลขตัวถังรถ
ใหม่ทำการปลอมแผ่นเล่มทะเบียนขึ้นมาแล้วก็แผ่นป้าย
ภาษีให้กับลูกค้าด้วยครับ จากนั้นเนี่ยก็นำมาขายราคา
ถูกเช่นรถโรเวอร์มินินะครับตามตลาดรถเนี่ยขายอยู่ที่
ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาทแต่ว่ารถที่อู่ดัดแปลงขาย
เพียงสามแสนถึงสี่แสนบาทเท่านั้นครับซึ่งตำรวจก็จะ
ยึดรถและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดติดตามจับกลุ่มนาย
อำนวยที่ยังคงหลบหนีดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ